ต่อกันที่คู่รักแจ๊ดแจงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้วันเกิดคุณแจง

เขาก็ต้องมีโหมดมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันบ้าง

อายวันเกิดศรีภรรยาทั้งที
มีหรือคุณสามีอย่างคุณแจ๊ส
จะไม่อวยพรภรรยาแต่แม่
งานนี้หนุ่มแจ๊สโชว์หวานศรีภรรยาสมดไต่หน้าจอ
รอกินน้ำตาลกันเป็นแถวไปเลยค่ะ

จะลงเที่ยงคืนไงถ่ายไว้ก่อน

พ่อคุณหอมกี่ทีจุบกี่หนนับไม่ถ้วนจริงๆแบบนี้ละน่าที่เขาว่ามัน
เติมใจให้กัน ใดๆก็คือแฮปปี้สุขีสุข
ขังนะคะ แม่แจ้ง เจาะแจ๊ริมจอ อะว่าก็ว่า
ภาษาชาวบ้านปกติเห็นด่ากันตลอดมาครั้งนี้นะหอมแก้ม